คนที่บ้านก็ไม่ทันคิดว่าน้องจะเป็นอะไร

แล้วน้องไม่ออกมาอีกเลยปรากฏว่าวูบและเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักในพื้นที่บ้านวังยางอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ช่วงสายของเมื่อวานนี้เองครับตำรวจเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์
ไปพบนางสาวนัฐกาลแสงสงสารอายุสิบเจ็ดปีนอนอยู่ที่บริเวณพื้นห้องครัวแล้วนะฮะ
ตามร่างกายไม่ได้มีบาดแผลใดนะฮะญาติของผู้ตายชื่อว่านางสาวยะวิถา
บอกว่าหลานเนี่ยนะจริงแล้วอยู่กับตากับยายที่ตากนะฮะ
เรียนชั้นม๕อยู่แต่ว่าช่วงนี้ปิดเทอมแล้วก็มันมีเรื่องของโควิดด้วย
ก็เลยมาเยี่ยมเยี่ยนตายายมาพักอยู่ที่นี่นะฮะประมาณสักเดือนแล้ว
ส่วนพ่อแม่ของน้องทำงานอยู่ต่างประเทศ
หลายวันที่ผ่านมาหลานก็จะบ่นมันรู้สึกวูบอะ
มันรู้สึกแบบวูบวาบวูบวาบเหมือนจะเป็นลมอะไรอย่างนี้ฮะ
จนกระทั่งตอนเช้าเมื่อวานเนี่ยเธอทำกับข้าวอยู่
หลานเดินเข้าไปในห้องน้ำบอกว่าจะอาบน้ำ
เวลาผ่านไปเป็นชั่วโมงเอ๊ะทำไมอาบน้ำนานไม่ออกมา
แล้วก็ไม่มีเสียงอะไรออกมาจากห้องน้ำเลยเธอก็พยายามเคาะประตูเรียก
นะฮะแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาเลยก็เลยไปตามย่ามาให้ช่วยกัน
พังประตูเข้าไปภาพที่เห็นคือหลานนอนอยู่ที่พื้นห้องน้ำแล้ว
ไม่หายใจแล้วนะนำร่างออกมาไว้ที่ห้องครัวก่อน
ปรากฏว่าน้องเสียชีวิตแล้วครับก็เลยต้องแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
นะฮะขณะที่ย่าของผู้ตายชื่อว่านางสมรักอายุหกสิบสองปี
บอกว่าหลานเนี่ยเป็นคนรูปร่างอ้วนนะครับ
ไม่รู้ว่ามีโรคประจำตัวหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เบื้องต้นก็ให้ทางกู้ชีพกู้ภัยนะฮะนำศพไป
เสียชีวิตต่อไปซึ่งก็ไม่รู้ว่า
หรือมีโรคประจำตัวหรือมันอากาศร้อน
ทำให้วูบเป็นลมหรืออะไรเดี๋ยวรอให้แพทย์เขาชี้แจงอีกทีหนึ่งนะครับ